รองว่าอันนี้อร่อยแล้วก็สบายท้องสบายกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ
พาลงใต้กันเลยไปที่จังหวัดสตูน
จังหวัดสตูนเนี่ยเขาก็มีอาหารแปลก

แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปพบกับอาหารพื้นถิ่นที่มีชื่อว่า

ไปดูหน่อยสิว่าปัสสมอสเป็นยังไงค่ะ

คือเอาง่ายภาษาไทยเราเรียกกันว่าสลัดแขกไงคุณ

เป็นสลัดแขกนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นอาหารพื้นเมืองที่เขาเรียกกันว่าปลาสมอสนะคะ
เป็นอาหารท้องถิ่นของชาวมุสลิมจังหวัดสตูน
อีกชนิดหนึ่งปัจจุบันก็ขายอาหารท้องถิ่นแบบนี้เยอะแยะมากมาย
มีการทำขายในหลากหลายพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
และก็หารับประทานกันได้อยู่นะไม่ได้หายากมาก
แต่ว่าก็มีบ้างประปรายที่มันจะรสชาติอร่อยแล้วก็เป็นแบบออริจินัลจริง

ใช่ซึ่งป๊าสมอสที่มีขายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นแบบต้นตำรับแบบดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมเอาไว้เพื่อเป็นการสืบทอดการทำอาหารพื้นถิ่นด้วยนะคะ
อย่างเช่นที่นี่ปัสสมอสที่บ้านท่าหินตำบลควนขันอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
ร้านนี้เป็นร้านของนางตีมะนารอยีนะคะ
เป็นสูตรดั้งเดิมที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นแม่และก็รุ่นคุณยายเลย
เขาบอกว่าทำขายกันมาหลายรุ่นแล้วสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเลยนะคะ
ซึ่งเครื่องของเจ้าปลาสมอสเนี่ยนะก็ประกอบไปด้วยดูดี
แตงกวานี่หนึ่งแล้วถั่วงอกลวกอันนี้คือเต้าหู้ทอดใช่ไหม
ลัดรสชาติเป็นถั่วแบบนั้นหวานหน่อยนะคะ
น้ำราดก็เค็มหวาน
แล้วก็ราดลงไปบนเครื่องเคียงทั้งหมดที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มันก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะออกรสชาติมันถั่ว
หวานเค็มผสมกันแต่ได้สุขภาพด้วย

สำหรับลูกค้าที่ทานเยอะนะคะทานจุหน่อยอย่างถ้าคุณชนะไปอย่างนี้
ทางร้านก็จะมีเสริมให้เป็นแบบพิเศษเลย

ใส่หมี่เหลืองลวกเข้าไป

คือบางคนทานแค่เป็นสลัดมันไม่อิ่ม
ก็เลยใส่เส้นเข้าไปเราจะได้อิ่มท้องมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าจริงสูตรดั้งเดิมของเขาเนี่ยจะไม่ใส่เส้นหมี่เหลืองนะ
แล้วแต่ชอบอันนี้แล้วแต่ชอบบางคนเขาบอกว่า
ใส่เส้นก็อร่อยดีเหมือนทานเป็นแบบ
ขนมจีนเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นแกงอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยเลือกทาน
ผมชอบนะน้องใบตองนะถ้าใส่บะหมี่ลงไปด้วย
เหมาะกับผมที่เป็นคนที่เจริญอาหารสุด ถูกต้องก็จะได้ทานกันแบบอิ่มท้องหน่อย
สมอสเนี่ยนะคะจะขายอยู่ที่ปกติจานละยี่สิบห้าบาท
แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อก็แพงขึ้นมาหน่อยสามสิบบาท
และถ้าเกิดว่าพิเศษก็จานละสี่สิบบาทนั่นเองนะคะ
โดยจะเปิดขายหน้าบ้านแบบนี้ทุกวันเลยขายที่ตลาดประชารัฐวัฒนธรรมที่สวนสาธารณะ
เข้าโต๊ะพญาวังทุกวันอาทิตย์สำหรับที่บ้านเนี่ยอยู่ในซอยปากทางเข้าบ้านท่าหิน
ห่างจากปากซอยประมาณสองกิโลเมตรค่ะเป็นร้านที่หาง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยเข้มข้น
ถึงหกโมงเย็นทุกวัน
หน่อยนะไลน์มาพูดคุยกับเราด้วยนะ
บอกว่าอยากจะทานจังเลยปัสมอสเนี่ยนะ รสชาติเป็นอย่างไรถ้าใครลองทานแล้วก็ไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับถูกต้อง